อย่างที่เรารู้กันนะคะว่าการทำแท้งในประเทศไทยยังผิดกฎหมายอยู่
แต่ปรากฏว่าตำรวจเขาไปรวบได้เป็นอดีตพยาบาลวิชาชีพ
เปิดห้องพักในแฟลตเนี่ยทำแท้งให้กับหญิงสาวที่ท้องไม่พร้อมมานานกว่าสิบปีแล้ว
ลูกค้าเนี่ยกว่าร้อยรายตำรวจเขาก็ไปรวบตัวได้พร้อมของกลางเลยค่ะ
พลตำรวจตรีสุคุณพรหมายนรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม
ลงพื้นที่สถานีตำรวจภูทรโพกลางในอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
เพื่อสอบปากคำนางสาวสุวรรณาแก้วสว่างวัย ห้าสิบหก ปี เป็นอดีตพยาบาลวิชาชีพค่ะ
โดยนางสาวสุวรรณาคนนี้เนี่ย ถูกตำรวจศูนย์ปราบปรามการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา
ตำรวจภูธรภาคสาม แล้วก็ตำรวจภูธรโพกลาง บุกจับได้ภายในห้องพักแฟลตการเคหะแห่งชาติหนองจบกที่ถนนสืบสิริ
ก็จับได้พร้อมของกลางเป็นยาเวชพันธุ์แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำแท้งค่ะ
คือสืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้ เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไปจับผู้ต้องหาขายยาทำแท้งหรือว่ายาขับเลือดได้ แล้วผู้ต้องหาคนนั้นเนี่ยให้การซัดทอดบอกว่ารับยามาจากนางสาวสุวรรณา ซึ่งเป็นอดีตพยาบาลวิชาชีพที่เปิดห้องพักรับทำแท้งอยู่
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยวางแผนให้สายเนี่ยติดต่อไปทำแท้งในราคา เจ็ดพัน บาท ก็นัดหมายกันไปทำแท้งที่ห้องพักของนางสาวสุวรรณา พอไปถึงก็แสดงตัวเข้าจับกุมแล้วก็ยึดของกลางที่ใช้ในการทำแท้งเอาไว้ทั้งหมดค่ะ
นางสาวสุวรรณายอมรับนะคะว่าตัวเองเนี่ยใช้ความรู้ด้านพยาบาลที่เรียนมาเปิดห้องพักแล้วก็รับทำแท้งให้หญิงสาวที่ไม่พร้อมจะมีลูกมานานกว่าสิบปีแล้วลูกค้าเนี่ยนับร้อยรายเลยคิดราคาค่าทำแท้งอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทแล้วแต่อายุครรภ์ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ไม่ใช่ว่าไม่เคยถูกจับนะ เครับ คยถูกจับมาแล้วด้ว
ในคดีเดียวกันนี้แหละ แต่ว่าคราวนั้นศาลยกฟ้องค่ะ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งไป สี่ ข้อหาหนักนะคะ คือข้อหาประกอบกิจการสถานพยาบาลโดยไม่ได้รับอนุญาต ประกอบวิชาชีพเวชกรรมโดยไม่ได้ขึ้นทะเบียนและรับใบอนุญาต ประกอบโรคศิลป์โดยไม่ได้ขึ้นทะเบียนและรับใบอนุญาต และข้อหาขายยาแผนปัจจุบันโดยไม่ได้รับอนุญาต จากนั้นก็ควบคุมตัวพร้อมของกลาง ส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรโพกลางให้ดำเนิน